กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะฮะ
เป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องคิงจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อนะครับ

จะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับคำตอบของครอบครัวครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

แต่วันนี้สมาชิกในครอบครัวเรามาถึงห้าท่านด้วยกัน
แล้วก็เลือกเรื่องที่คิดว่าน่าจะเหมาะสม
กับคนในครอบครัวให้มากที่สุดนะครับ

ขอเชิญน้องคิงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

แล้วก็เดี๋ยวจะมีโจทย์คำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่องให้น้องคิงได้เลือกก่อน
ว่าน้องคิงจะตอบเรื่องอะไรแล้วน้องคิงจะเก็บเรื่องไหน
ไว้ให้กับคนในบ้านได้ขึ้นมาตอบวางเรื่องให้ดีดีนะครับ

ถ้าเข้าใจแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องที่สองพริกแกง เรื่องที่สามฟุตบอล เรื่องที่สี่ห้องเรียนชั้นปสองเรื่องที่ห้าทอมแอนเจอรี่ ฟุตบอลค่ะ น้องคิงเลือกเลยเหรอลูก

คิงเลือกเรื่องแรกที่จะตอบคือเรื่องฟุตบอลครับ

เตะอยู่ครับโรงเรียนทุกวันครับ

แล้วเป็นนักกีฬาโรงเรียนเปล่าครับ

ชอบบอลมาตั้งแต่กี่ขวบครับน้องคิง
ตั้งแต่อยู่ป .สี่ ครับ

แล้วตอนนี้หนูเล่นอยู่ในตำแหน่งอะไร?

เพื่อนในทีมเพื่อนในทีมกี่คน

มาพูดถึงนักบอลบ้างหนูชอบใครมากเป็นพิเศษมีแบบไอดอลไหม

ถ้าโตขึ้นหนูอยากเก่งแบบพี่เจไหม

แล้วอย่างนี้เวลาที่ทีมชาติไทยเราเตะเนี่ยหนูได้มีดูการถ่ายทอดบ้างไหม

ถ้าพร้อมแล้วฟังให้ดีนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ชุดแข่งฟุตบอลทีมชาติไทยประจำปี สอง
มีชุดสีอะไรบ้าง

ตัวเลือกที่สามน้ำเงินเหลืองแดง
ตัวเลือกที่สี่น้ำเงินดำแดง
ผมเคยเห็นทีมชาติไทยใส่ชุดสีน้ำเงินครับ

ถ้าพร้อมแล้วน้องคิงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งน้ำเงินขาวแดงครับ
ข้อหนึ่งน้ำเงินดำแดง

คิงจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เทืองแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ย่าเทืองขึ้นมาตอบครับ

คือเรื่องจังหวัดเพชรบูรณ์พริกแกง ห้องเรียนชั้นป สอง และทอมแอนเจอ
เลือกพริกแกงครับ
ทำไมเลือกเรื่องพริกแกงให้กับย่าครับ

ปั่นขายอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นคืออาชีพของคุณย่า
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญย่าเทืองมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อะไรที่เป็นจุดทำให้ป้าคิดว่าเฮ้ยเรามาปั่นพริกแกงขายดีกว่า
ไปทำงานไม่ได้ลองดู ลองดิลองผิดผิดถูกถูกก่อนไหมถามตัวเอง
อะลอง ลองผิดผิดถูกถูกก็ตอนนี้ก็เข้าที่ ก็เลยต้องปั่นต่อปั่นขาย
แล้วนานหรือยังครับที่กว่าข่าวเนี่ยจะกระจายไปว่าเฮ้ยยาเทืองทำพริกแกงอร่อยมาก
แล้วทุกคนก็แบบว่ามาซื้อที่บ้านย่าครับ

จ้ะส่งร้านค้าเขาบอกโอ้ พริกแกงเผ็ดอร่อยดีเนาะ
คนนั้นเขาก็มาซื้อคนนี้เขามาซื้อร้านค้าเขาเขาก็สั่ง
มาสั่งวันนี้หกโลนะ

ก็คือมาสั่งทีถึงเราจะปั่นให้เขา

ก็คือเพราะฉะนั้นก็คือจะไม่มีสารกันบูดเลย
คนที่ซื้อไปก็จะได้พริกแกงแบบสดเลย

ไคร้เนี่ยถ้าเผื่อว่าเราสับเราหั่นเอาไว้แล้วเนี่ยแล้วเราปั่นแล้วเนี่ย
ถ้าทิ้งไว้ข้ามคืนกลิ่นมันก็จะเปลี่ยนนะป้าเนอะ

เพราะฉะนั้นนะครับขายจริงแล้วย่าขายกิโลละเท่าไหร่

โลละเก้าสิบจ้ะนะครับ
ก็วันหนึ่งบางทีก็ได้หกโลบ้าง

โลบ้างสี่โลบ้างแล้วแต่ออเดอร์จะสั่งเข้ามา

เอาละที่ผมถามอยู่เนี่ยก็คืออาชีพของย่าเทือง
ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมฮะ

และอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้คือสิ่งนี้ครับ
เหมือนยกครัวมาเลยไหม

พริกแกงของเราเนี่ยจะเป็นพริกแกงแบบหยาบนะครับแบบหยาบหน่อยก็คือเดี๋ยวเราจะนำเครื่องพวกนี้ เอามาปั่น นะฮะ
ก็ที่เรามีเขียงมีมีดให้เพราะว่ามันก็ต้องหั่นก่อนตะคงตะไคร้แล้วเพื่อที่มันจะช่วยเครื่องบดได้นะครับ
แต่นี่ผมถามหน่อยย่าย่าอยากได้ผู้ช่วยอีกไหม
ไม่ค่ะ สามคนพอ ฮะ
คนพอ รวมผมด้วยเหรอ ค่ะ เอาใคร นั่นแน่ นั่นแน่ เอาใครให้เลือกอีกคนหนึ่ง

คิงนะฮะเชิญน้องคิงมาเป็นผู้ช่วยครับ
คิงมาอยู่แทนเลยไปอยู่ตรงกลางเลยลูกป่ะคิงจริงแล้วคิงเขาได้ช่วยมั้งไหมย่าอยู่บ้านฮะ

จ้ะ เหรอจ้ะ

มาช่วยปอกกระทงกระเทียมหอมเหิมก็ได้เอาเอาใครให้คนหนึ่ง

มีดนะลูกระวังมีดบาดนะ

เดี๋ยวผมจะให้ทั้งหมดนี้ช่วยกัน
ผลิตพริกแกงเผ็ดขึ้นมา

แต่ตอนนี้เราจะมีเวลาให้ด้วย

ถ้าทำพริกแกงเสร็จในเวลาที่เรากำหนดปั๊บ

พอตีละครั้งปั๊บแล้วเวลาจะหยุดทันที

ใครทำอะไรบ้างอยู่ตำแหน่งไหนไปครับ
ถ้าพร้อมแล้วฟังโจทย์สำหรับข้อนี้ให้ดีนะครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ทำพริกแกงให้ได้ ครึ่งกิโลภายในเวลา สามนาที

ถ้าพร้อม เริ่มครับ
เอาล่ะ ระวังมือนะลูกคิงระวังมือนะ
ระวัง มือนะ ของใส่ไหน ของใส่ไหนอะอันนี้ป่ะ เค้ก
เออ เวลาสามนาทีนะครับพริกแกงครึ่งกิโลนะครับ พริกแกง เออใส่เลย
เผ็ดครึ่งกิโลนะฮะ ตะไคร้ลูก
เกลือใส่ย่างกะปิใส่ย่าง ผิวมะกรูด ข่าตะไคร้หัวหอม
กระเทียมลูก ตอนนี้นะฮะเทลงไปแล้ว ลงใส่เกลือใส่กะปิเกลือกะปิ เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไปไอ้หนูวิ่ง จริงๆแล้ว
เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยนะเกือบจะถึงครึ่งกิโลแล้วถ้าลุงอะผมว่าลุงปัดปาดปัดปาดเนี่ยมันก็น่าจะพอดีแล้วนะโอ้ยใจหายใจคว่ำเลยอะ เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมๆกันช่วงหน้านะครับย่าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องครีมขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

ขอเชิญน้องครีมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลี่มีนิสัยยังไงลูกเจอรี่อะ

แล้วสไปร์ล่ะลูกสไปร์

แล้วฟังคำถามให้เข้าใจนะลูก
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
แมวดำเพื่อนสีของธอมตัวนี้ มีชื่อว่าอะไร

ตัวเลือกที่สองนิปเบิ้ล

ตัวเลือกที่สี่แควคเกอร์

ตัวเลือกที่สี่แควคเกอร์

ครีมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้พี่เค้กขึ้นมาตอบ

จังหวัดเพชรชบูรณ์และเรื่อง

ทำไมเลือกห้องเรียนชั้นปสองให้พี่เค้ก

ขอเชิญพี่เค้กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่เค้กเรียนปสองเหรอลูก

แล้วคุณครูพยอมสอนวิชาอะไรบ้าง
สอนวิชาภาษาไทย ก็คณิต ก็วิทยาศาสตร์ค่ะ
โอ้โหควบสามเลยคุณครูพยอม
แล้วห้องเรียนที่หนูเรียนอยู่นี่อยู่ชั้นไหนลูก

หนูไปเล่นชั้นบนเลยเหรอลูก

ห้องเรียนนี้เขามีการติดภาพตกแต่งไว้มากมายเลยใช่ไหมลูก

โปสเตอร์ต่างก็มีไว้ใช่ไหม

และที่ประตูเนี่ยก็มีรูปรูปหนึ่งเป็นกระดาษ
มีเด็กสองคนยกมือไหว้สวัสดีกัน
เด็กใส่ชุดไทยกล้าวผมจุกใช่ไหม

เขายืนยังไงยืนหันหน้าสวัสดีกันอย่างนี้เหรอลูก

สมมุติหนูเป็นผมจุกลุงเอก็เป็นอีกคนนึงอะ

อย่างนี้เหรอลูกเหรอเห็นไหมภาพนี้

ดีนะลูกนะเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เด็กชายในภาพใส่โจงกระเบนสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีฟ้า
ตัวเลือกที่สองสีชมพู

และตัวเลือกที่สี่สีเหลือง
ภาพนี้อยู่ตรงประตูห้องเรียนหนูผ่านทุกวันเลยค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องเค้กเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่สีเหลืองครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ครบแล้วสี่ข้อเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
คุณผู้ชมครับช่วงหน้ามาเป็นกำลังใจให้กับน้องคิงนะครับว่า
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจได้สำเร็จหนึ่งล้านบาทหรือไม่นะครับ
สักครู่เดียวเกมต่อชีวิตครับ
ชุดแข่งฟุตบอลทีมชาติไทยประจำปี สองพัน
มีชุดสีอะไรบ้าง

ถูก